มาดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะก็เป็นละครที่ฮอตฮิตจริงอังกรนะคะ

ไก่ปิ้งปิ้งไก่หนุ่มคนนี้นะคะ
ก็เป็นทายาทนะคะของอาฉลองพักดีวิจิตรค่ะ
หนุ่มก๊อฟนั่นเองนะคะนี่เลยกับไม้ปิ้งไก่
ซึ่งตอนนี้โซเชียลก็เมาส์มอยกันเรื่องไก่นะคุณผู้ชม

จริงแล้วมันเป็นลักษณะของไม้ไผ่แบบนี้เลย

รวมไปถึงคนก็เมาส์มอยหลายเรื่อง

ยังเขียวอยู่เลยโอ้อะไปฟังค่ะ อ๋อไอ้ไอ้ไม้นั้นน่ะคือมัน
คือพี่ไปลองดูแล้วแหละคือจริงๆมันเผาไงมันก็ไม่
ไม่ จริง จริงปะเนี่ย ไอ้ที่เขาเถียงกันว่ามันเขียว

ไม่ ไม่ยอมไหม้

พี่ไม่รู้ว่าว่าไม้นั้นอะ
มันมันถูกเผาไปนานหรือยังหรือเพิ่งเอามาใช้

ฟนติที่แฟนชมอะไรอย่างเงี้ย ไม้สีเขียวแค่นั้นก็เป็นเรื่อง ใช่

คุณก๊อฟอายุสี่สิบเอ็ดแล้วแต่ไม่มีแฟน

เขาเล่นอังกรมา สิบแปด ปีจะไม่สี่สิบเอ็ดได้ไงล่ะคะคุณผู้ชมค่ะ

ประกอบกับมันมีข่าวที่ลงเว็บไซต์เว็บเรานี่แหละ
ว่าโยงว่าแบบว่าลูกผู้ กำกับนู่น นั่นนี่ บอกว่าอยู่ ในป่ามากจนติด
ใช่อะไรประมาณนี้คนเข้าใจแบบนี้นะคะ

เพราะว่าเขาเป็นคนตี๊ดสูงค่ะไปฟังค่ะ
แต่พี่ก็เป็นคนแบบชอบอยู่คนเดียว
คืออยู่วงการมานานไม่มีสาวแวะไปผ่านมา

นึกอยากจะมีก็มีนึกอยากจะไม่มีก็ไม่มีอะไรอย่างนี้

คนก็จะมองว่าเป็นเก้งเป็นเกย์อะไรอย่างนี้มีอยู่บ้าง

แต่ว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย
นี่ตอบแมนไม่ซีเรียสนะคะคุณผู้ชมค่ะ